ไม่แพ้เจ้าม้าเมื่อสักครู่นี้เหมือนกัน
ไปดูดีกว่าว่าจะคึกคักสนุกสนานขนาดไหน

ไปปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็ต้องไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจัดงานกันก่อนนะคะ
ที่นี่ก็คือสนามกีฬาโรงเรียนบ้านห้วยสิงห์ตำบลตาตุมจังหวัดสุรินทร์
ตีคล้องเปิดงานให้เป็นทางการ

เปิดงานอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้เข้าแข่งขันก็มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงปฐมศึกษา
เลยและแน่นอนค่ะธรรมเนียมของการจัดการแข่งขันอันดับแรก
ต้องมีการกล่าวเปิดงานแล้วก็ต้องมีการวิ่งคบเพลิง
มาดูท่าทำความเคารพประธานค่ะ

มองให้เป็นเรื่องของการให้ความเคารพแบบสุด

ดีมากค่ะลูก มาครบทุกอย่าง
พอเสร็จปั๊บเนี่ยนะพอโค้งและย่อปั๊บ
วิ่งเลยครับ วิ่ง วิ่งครับ วิ่งไปจุดคบเพลิงเพราะว่า มัน ร้อนจำได้ ไหม ของเมื่อว

ถูกถูกจุดคบเพลิงที่กระถางก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนั้นจะเริ่มการแข่งขันก็ต้องมีการวอร์มร่างกาย

ออกมาตามสเต็ปจังหวัดเพลงนี้นะคะ
แต่ละทีมแต่ละคนแต่ละสีโอ้โห
พร้อมเพลียงกันสนุกสนานคึกคักนะจ๊ะ
อะวอร์มกันได้ที่แล้วเครื่องเต็มที่แล้วเครื่องติดแล้ว

วิ่งแข่งเขามีหลายแบบ
วิ่งผลัดก็มีวิ่งแข่งกันอู่หลายประเภททีเดียวนะคะแต่ละสี
กันหน้าตั้งทีเดียวเอ้าไปเชียร์กันหน่อยจ้า

ผัดกันไปแต่ว่าส่วนหนึ่งที่

การแข่งขันเตะฟุตบอลระหว่างทีมสีม่วงและทีมสีแดง
งานนี้ลูกบอลเนี่ยนะคะเป็นที่รักมากเลย

ฉันคิดว่าเล่นแม่งูเอ๋ย
เป็นกระบวนกันเลยทีเดียวอ้าว เดี๋ยว

เข้าวิน ว่างมากว่างมาก
คือไอ้บอลมันไปเรื่อยถูกไหม
มันก็ไปทางไหนคนมันก็ไปทางนั้น
เป็นรูปแบบที่วางแผนเอามาแล้ว
นี่เป็นแท็กติกใหม่ของการเตะฟุตบอล

โอ้โหถูกผู้รักษาประตูดักเอาไว้ได้

คือสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยนะในเกมการแข่งขันครั้งนี้
คือลูกบอลไปทางไหนเขาจะไปทางนั้น เขาจะวิ่งตาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลามันไปนู่นไปนี่มันไม่มาที่ประตูสักที

ผู้รักษาประตูเมื่อรอแล้วลูกฟุตบอลมันไม่มาสักที
ก็เลยยืน เออ ไหนดูสิ เขาทำอะไร อ้าวไปดูเลยฮะ

เดี๋ยวคือเขาแย่งลูกบอลกัน
วิ่งลุมลูกบอลอยู่ไม่สนใจผู้รักษาประตูเลย
อยากให้ดูอีกสักทีเดี๋ยวภาพจะมาให้ได้เห็น

คุณเห็นภาพไปเมื่อสักครู่คุณอาจจะยังไม่เข้าใจ

ผมจะอธิบายความว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจริงแล้วคุณเห็นภาพไปเมื่อสักครู่

สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผู้รักษาประตูเวลาเขายืนนานมันเมื่อย
หยุดภาพเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดภาพหยุดภาพหยุดหยุดหยุดหยุดนี่

มันเป็นการนวดต้นขาคือยืนขาแข็งอย่างนี้เปล่า

เกิดความชุ่มชื้นในพื้นที่
มันมีอาการคันเล็กน้อย

เพราะฉะนั้น ฟุตบอลไม่เข้าประตูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร กางเกงเข้าวินแล้ว
น้องลูกสาวลูกสาวแม่หรือเปล่า

เป็นภาพความน่ารักนะเกมการแข่งขันก็แบบนี้แหละ
ถูกต้องก็ต้องแบ่งบทบาทกันไป
พี่เขาตัวใหญ่เขาก็ให้รักษาประตูทำหน้าที่เต็มที่
น้องหนูตัวเล็กเอาวิ่งกันไปสนุกสนาน
เป็นการแข่งขันกีฬาอนุบาลและปฐมศึกษาที่จังหวัดสุรินทร์

หน่อยนะ คะ รับเหรียญ รางวัลไปเลย
ได้ใจแม่แม่ป้า เขาบอกว่าแข่งกันแบบทุ่มเทมากๆเลยแม่แม่ป้า
คุณครูกองเชียร์ข้างสนามนี่แทบจะลงไปช่วยเตะ

คือตอนแรกน้องก็ยืนนาน

สักพักหนึ่งลูกบอลมาเตะอัด
ยัง ชีวิตของการเป็นผู้รักษาประตูมันไม่ง่ายผมถึงบอกมันต้องมีความอดทน
ไม่เชื่อไปถามกวินได้กวินธรรมสัจจานันท์
ว่าเขาจะดังมาวันนี้เขายืนเกามาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
จะบ้าแล้วหมายถึงยืนต้องมีสมาธิผู้รักษาประตูต้องมีสมาธิ
ต้องหนักแน่นมั่นคง